ที่นี่ดีกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเขาอยู่กันเป็นคู่
บอกเลยว่าเป็นนักแสดงที่รับมาแล้วหลากหลายบทบาท
ล่าสุดเนี่ยนะตั้งใจมากเลยกับบทบาทนี้

ตอนนี้บทบาทในชีวิตจริงของเธอคนนี้คือการเป็นภรรยาของหนุ่มโน้ตวิเศษ
นักธุรกิจหนุ่มทายาทหมื่นล้านคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่นั้นควงกันไปแต่งงานนะเมื่อปลายปีที่แล้ว
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้
เปลี่ยนชีวิตของเธอไปมากน้อยขนาดไหน
หลังจากไปเปิดใจในรายการดังนะคะว่าตัวเธอเนี่ย
ไม่เคยคิดเลยว่าจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี
เคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ของสาวแพทิเซียด้วยนะ
ก่อนแต่งกับหลังแต่งเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร
โดยเฉพาะค่ะเรื่องเคล็ดลับมัดใจคุณสามี
สาวแพทย์ต้องไปฝึกเข้าครัวทำอาหาร
หรือว่าต้องเอาใจคุณสามีเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า

เฮ้ยยังไงฉันต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเปล่า

คือเขาก็รู้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีสกิลตรงนั้น
แต่เขาก็บอกว่าก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ถ้าเราชอบเดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้เอง
พี่อยากให้แบบแพทย์ตรงนั้นตรงนี้
หรือว่าทำอาหารให้ทานหรือว่าดูแลอะไรเป็นพิเศษ
เดียวเลยนะที่เขาพูดคืออยากให้ขยันทำงาน
จริงเขาขอแค่นี้เลยเขาอยากให้เราแบบทำมาหากินมีรายได้เป็นของตัวเอง
เราชอบมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นความคิดที่แบบสมัยใหม่มาก
เออถึงแต่งงานไปแล้วแต่ว่านะคะเขาก็สนับสนุนคุณภรรยาเขา ทำงาน เออนะเป็นผู้หญิงยุคใหม่ก็ต้องทำมาหากินสามีก็ส่วนสามีแต่เรื่องเงินน่ะเราก็ต้องหา เอ อนะคะ ค่ะ อืม เอ ออันนี้ก็เรื่องจริงนะคุณผู้ชมนะการแต่งงานมันก็อาจจะ
มีแบบชีวิตเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยนะคุณผู้ชม ให้มาเราก็รับไว้
ค่นั้นเองแต่ว่าเราหาเองด้วยก็สบายใจไปด้วย ถูกต้องที่สุดค่ะ